มีความคืบหน้าแล้วนะคะจากคลิปนี้ที่เรานำเสนอมาต่อเนื่อง
ที่มีหนุ่มสาวคู่นึงไปมีเพศสัมพันธ์กัน
อยู่ที่ต้นไม้ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ย่านบางเขน
แล้วก็เป็นคลิปภาพที่วิพากษ์วิจารณ์กันโอ้โห
ถึงความไม่เหมาะสมก็ไปมีเพศสัมพันธ์กัน
สำเร็จความไคร้อยู่ในมหาวิทยาลัยแล้วไฟสลัวอยู่แบบนั้นนะคะ

แต่ทางมหาวิทยาลัยเขาไม่เกี่ยวข้องไม่รู้เรื่องด้วยนะฮะ
เขาไม่เกี่ยว มันแอบเข้าไป พวกนี้มันแอบเข้าไป
จนได้อะถูกดำเนินคดีแล้วนะคะ
เพราะว่าเขาก็ไปมอบตัวกับตำรวจ
เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาผู้ชายเนี่ยเขาอายุสามสิบนะคะ

นี่อายุไม่ใช่น้อยเรียนปริญญาโทด้วยเหรอ?
เรียนปริญญาโทวิศวกรรมศาสตร์
ส่วนผู้หญิงเนี่ยอายุยี่สิบสี่เป็นแฟนกัน
ไปมอบตัวกับตำรวจสนบังเขน
พันธุ์ตำรวจโทอนันต์วรศาสตร์รองผู้กำกับสนบางเขน
บอกว่าสอบสวนทั้งสองคนแล้วเขาก็รับสารภาพ
ว่าเป็นคนในคลิปจริงแล้วก็เป็นคนเผยแพร่คลิปเองด้วย
ทั้งคู่ถ่ายคลิปตอนดึกสิบมกราคม
คนที่สนใจจะดูเนี่ยต้องเสียค่าสมัครสมาชิก

พอคนสนใจเห็นข้อความทางทวิตเตอร์ก็คลิกไปเป็นสมาชิก
คนที่สนใจพอเข้าถึงคลิปนี้ก็จะมีเว็บไซต์นะ
ถ้าจะดูยาวต้องสมัครสมาชิก
เสียเงินเขาจะมีลิงก์แปะเอาไว้ให้
ถ่ายคลิปแล้วก็ไปลงด้วยอะไรด้วยอะ
แต่อันนี้เป็นพวกคลิปโป๊คลิปลามกอนาจารย์
เขามีรายได้ดีไงแล้วผลสำรวจเมื่อปีสองพันสิบ
เขามีเงินมีรายได้เป็นแสนล้านนะคนเข้าไปดูเยอะขนาดนั้นนะ
เสียรายเดือนอีกเดือนละร้อยห้าสิบบาท
พอสมัครเป็นสมาชิกแล้วโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์
ไม่รู้ว่าถูกเอาชื่อมาใช้หรือเปล่าหรือว่าเป็นเจ้าของจริงหรือเปล่า

ต้องอันนี้ไม่รู้แต่ตรวจสอบแล้วอายุสิบหกเอง

จะได้รับรหัสเพื่อเข้าสู่ระบบ

ทางพันธุ์ตำรวจโทอันนันต์บอกว่า
คือผู้ต้องหาเขายอมรับว่าลงคลิปไป

มันเป็นกรณีที่จะมองว่า
คึกขนองหลงผิดมันก็ได้

แต่มันเป็นความผิดนะ
ใครทำแบบนี้ถูกดำเนินคดีนะ

คู่รักวัยรุ่นนะที่อาจจะคึกขนองไง

ถ่ายคลิปส่งให้เขามีสตังค์

มันไม่ถูกต้องแล้วมันจะถูกดำเนินคดีด้วย

แล้วก็ทำลงไป

พอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีคน
เข้ามาในปิดให้สร้างกลุ่มปิดสิ

ก็ มีคนเริ่มไปสมัครได้เงิน
พอได้เงินเสร็จปุ๊บก็ ก็เริ่ม

แต่ว่าก็มีคลิปประมาณสักเจ็ดแปดคลิปแล้ว

ร่วมการกระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนัน
กระทำการลามกอย่างอื่นเพื่อความประสงค์แห่งการค้า
นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันมีลักษณะลามก
นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสนบังเขนดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
นี่ฮะโปรดิวเซอร์ของเรานะฮะ
เบนก็ไปหาข้อมูลมาให้ละเอียดยิบ
ใช่ไม่รู้ไม่รู้ลองสมัครไปหรือยังไง
ต้องต้องลองมันถึงจะรู้ขั้นตอนนึกออกมาถึงจะมาเล่าข่าวได้
ผมก็ไม่รู้แต่ว่ารู้ว่ารู้ได้ว่าเบ้นเขารู้ละเอียดยิบมาก
เบนเขาเพิ่งแต่งงานค่ะคุณผู้ชม